นี้พาคุณผู้ชมไปดูงานหัตถสินไทยกันก่อนเลย
เป็นงานที่ทำด้วยฝีมือ
เป็นงานที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกันด้วยนะคะ

กลายเป็นสินค้าที่ยอมรับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานคุณระวีการแก้ววิจิตรค่ะ
ผ้าไหมปักทงชัยหลากสีถูกเรียงร้อยให้เป็นชั้นสวยงาม
สลับสีโทนเข้มและโทนอ่อน
ก่อนจะถูกดัดแปลงให้มีลักษณะเป็นกลีบดอกไม้
ที่มีความพลิ้วไหวและปีกขนนก
ก่อนนำไปประกอบกับโลหะทองเหลืองที่ผ่านการชุบทองคำ
ด้วยการออกแบบขึ้นรูปด้วยมือ
ให้เป็นฐานรองดอกไม้ได้อย่างสวยงามสะดุดตา
เป็นไอเดียงานหัตถสินของนางสาวสุพัฒนาลิ่มวง

ที่ได้คิดค้นนำผ้าไหมไทย
ไปเป็นวัสดุในการทำเป็นเครื่องประดับ
ที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการออกแบบเครื่องประดับ
ค่ะ เหมือน ด้วยวัสดุของ ตัวผ้าไหมเงี้ยมันมีน้ำหนักเบาแล้วเวลา
สมมุติมันขยับโดนลมอย่างเงี้ยมันจะปลิวๆแล้วก็
ไปนึกถึงดอกไม้ที่เวลามันติดอยู่บนต้นไม้
แล้วมันปลิวอย่างนี้เราก็เออมันเป็นอารมณ์ที่แบบ เหมือนคล้ายๆว่าเบาๆสบายๆ
แล้วก็ดูแบบมีความเป็นผู้หญิงซ่อนอยู่ด้วย
เราก็รู้สึกว่าตรงนี้เออมันเป็นเสน่ห์ที่เราน่าจะดึงมาใส่เป็นเครื่องประดับได้
เราอยากจะคล้ายๆว่าสร้างแบรนด์ของตัวเองที่มันมีงานที่แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปค่ะ
ก็ตั้งต้นทั้งหมดงานจากการทดลองอะค่ะ
เพื่อให้เกิด texture ของผ้าไหมที่แบบ มันจะเกิดความประทับใจ
แล้วก็คล้ายว่าคนอาจจะไม่เคยเห็นงานรูปแบบนี้มาก่อน

วกกับการทดลองสร้างงานหัตถสินชิ้นนี้นานกว่า สาม ปี
ทำให้ชิ้นงานกลายเป็นที่ยอมรับของวงการออกแบบ
ที่การันตีการออกแบบสินค้าออกมาได้อย่างดีเยี่ยม

ที่เพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการนำไม้ไผ่เมืองบุรีรัมย์
ไปออกแบบให้เป็นของแต่งบ้านที่มีความทันสมัย

กลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น
งานหัตถศิลป์ภายในงานนี้นะคะ
ล้วนแต่เป็นชิ้นงานที่ไม่ได้เข้าถึงยากเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าวัสดุที่นำมาใช้นั้นเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราค่ะ

ก็ถูกออกแบบการนำไม้ไผ่นะคะที่เคยสานกระติบข้าว
มาทำเป็นโคมไฟให้มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ละค่ะ
ที่สำคัญนะคะ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ
งานศิลปะหัฐกรรมของไทยส่วนใหญ่
มาจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นต่าง
และมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เช่นเดียวกับกลุ่มทายาทช่างศิลปะหัฐกรรม
ที่ต่างมุ่งมั่นสืบสารและสร้างสรรค์งานศิลปะหัฐกรรม
ที่นับวันมีผู้สืบทอดน้อยลงให้คงอยู่และไม่สูญหายไป
พร้อมต่อยอดด้วยการพัฒนาสร้างสรรค์
และเพิ่มมูลค่าด้วยนวัตกรรมใหม่อย่างงานปักพัตราพรโบราณ
แกะสลักหนังตะลุงที่ประยุกต์ให้เป็นโคมไฟ
งานหัตถกรรมเครื่องถม งานว่าวเบอร์ฮามัสหรือว่าวทองแห่งมาลายู
ที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ช่างทำเครื่องประดับโบราณ
และงานหัตถกรรมลูกปัดมโนราด้วยฝีมือการร้อยลูกปัดให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่สวยงาม
ซึ่งถือเป็นงานศิลปะหัตถกรรมที่มีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังมีสินค้างานหัตถศิลป์ด้านงานจักสานใบลานและเถาวัลย์ในรูปแบบต่างๆ
โดยไอเดียการออกแบบให้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น
ซึ่งปัจจุบันหาชมได้ยาก รวมไปถึงงานทอผ้าพื้นเมืองที่ยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดด้วย
สินค้างานหัตถศิลป์ทั้งหมดนี้ถูกนำไปจัดแสดงภายในงานเทศกาลนวศิลป์นานาชาติ สองพัน
ที่จัดขึ้นณศูนย์นิทัศกาลและการประชุมไบเทคบางนา
ที่เปิดให้เจ้าของงานศิลปหัตถกรรมทั้งในและต่างประเทศกว่า สามร้อยห้าสิบ ร้านค้า
ได้นำสินค้าไปจัดแสดงตามแนวคิดงานหัตถศิลป์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ประยุกต์ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตได้เสมอ
โดยมีนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาเป็นประธานเปิดงาน
เพื่อร่วมกันรณรงค์ให้สังคมไทยเห็นถึงศักยภาพงานศิลปหัตถกรรมไทย
ที่สามารถนำไปใช้ในวิถีชีวิตของคนได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
ระวีการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน